ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการหน่อย
นักเรียนหญิงชั้นมหกเนี่ยแม่ไปเจอพวกโรคจิตเข้า

นี่ฮะน้องบอกว่าน้องก็เดินไปกับเพื่อนนะฮะในซอยเนี่ยฮะ
อยู่มีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ตามหลังมา

จักรยานยนต์เนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ล่าสุดตำรวจเนี่ยได้เบาะแสคนที่ก่อเหตุจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายต้องสงสัยขี่จักรยานยนต์ไปอนาจารย์ด้วยการจับก้นนักเรียนหญิงชั้นม หก ที่เดินมากันสองคนนะครับ
คือน้องเนี่ยอยู่ที่ริมถนนในซอยบ้านแช่ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงสมุทรปราการนะครับ
หลังจากเกิดเหตุน้องไปแจ้งความที่สพพระประแดงนะครับ
ตำรวจก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะ
น้องผู้เสียหายบอกว่าวันเกิดเหตุไปกับเพื่อนไปถ่ายรูปที่ร้านถ่ายรูป
ในตลาดพระประแดงระหว่างเดินกลับมารับรูปกันเนี่ย
เป็นช่วงเดินอยู่ริมถนนในซอยบ้านแช่
จู่มีผู้ชายคนนึงนะขี่จักรยานยนต์ตามมาด้านหลัง
แล้วมาจับก้นน้อง แล้วขี่รถหนีไปเลย
มุ่งไปทางท่าน้ำพระประแดงตอนนั้นตกใจกลัวมาก
คือตอนนั้นกลัวแบบก็เลยไม่ทันได้ตั้งสติ
จำทะเบียนรถไม่ได้ แต่ก็พอจะจำรูปภัณฑ์สันธารได้นะครับ
ก็เลยมารีบแจ้งตำรวจกันนะครับเพื่อให้ติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เขาเหมือนเขาขี่มาแล้วเขาก็มาแบบเอามือมาจับเลยค่ะแบบขี่แล้วก็ ใช่ค่ะ ที่ไหนที่ก้นเหรอ
จำได้แค่เขาใส่หมวกใส่เสื้อสีน้ำเงินใส่หมวกสีน้ำเงินค่ะแล้วก็ มอไซค์ที่ขับน่าจะเป็นเวฟ
ตำรวจก็กำลังไล่ตรวจสอบให้นะครับ
แต่ว่าภาพในกล้องวงจรปิดที่ได้มาเนี่ยมันไม่ค่อยชัด
เรื่องของทะบงทะเบียนหรือว่ายี่ห้อสีรถอะไรพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่าจะพยายามหาภาพหาหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เพราะถือว่าโอ้โหอย่างนี้มันก็ไม่ไหวอะใช่ไหม
หรือถ้าถ้าท่านที่เป็นจักรยานยนต์คันนี้

จะคิดว่าไม่ใช่เป็นความเข้าใจผิดหรืออะไรยังไง

แล้วก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดมุมอื่นตามเส้นทาง